สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะได้จัดงานวันกัมพลวัชรพลค่ะ
เพื่อระลึกถึงนายกัมพลวัชรพลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
และก็เป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคม รวมทั้งส่งเสริมการศึกษาให้กับเด็กในถิ่นทุรกันดารค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์วัชรพล คุณสราวุธวัชรพล และผู้บริหารไทยรัฐ
เดินทางมาที่ชั้นหนึ่งของอาคารกองบรรณาธิการหลังเก่า ซึ่งเป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานของนายกำพลวัชรพล
โดยมีผู้นำมอบกระเช้าดอกไม้แสดงความยินดี
และระลึกถึงนายกัมพลวัชรพล
ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและมูลนิธิไทยรัฐ
ตลอดจนคุณงามความดีต่างที่ได้สร้างไว้
จนเป็นที่ประจักษ์ของสังคมไทย
ทั้งในด้านการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาของเยาวชนไทยใน
ท้องถิ่นธุรกันดารและผลงานในฐานะนักสื่อสารมวลชนรุ่นบุกเบิก
ขณะที่พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เดินทางมาเป็นประธานในพิธีและร่วมรับชมการแสดงโปรงลาง
ในชื่อชุดเชิดชูท่านกัมพลวิถีชนคนอีสาน
ซึ่งเป็นการแสดงพื้นเมืองของนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง
โคกตองเจริญ อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา
และได้กล่าวถึงการก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้ง หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งว่า
เป็นการช่วยเหลือกระทรวงศึกษาธิการ เพราะช่วยให้เด็กในถิ่นทุรกันดารได้รับการศึกษา
ผมต้องขอบคุณมูลนิธิไทยรัฐ ที่มาช่วยกระทรวงศึกษาธิการ มาช่วยประเทศไทย
มาช่วยคนไทย หนึ่งร้อยหนึ่งโรงเรียนมีความหมาย
สำหรับเรา สำหรับเรา เราคือกระท
คนดีมีคุณธรรม มันยิ่งตรงใหญ่
ในงานนี้ยังมีการมอบรางวัลกัมพลวัชรพลซึ่งเป็นรางวัลวิทยานิพนธ์ด้านสื่อสารมวลชน
ซึ่งปีนี้มีผู้ได้รับรางวัลชมเชยสองรางวัล
และมอบรางวัลให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่ได้รับรางวัลดีเด่นในด้านต่างๆ
และการกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องครูกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
โดยนายสุรินพิสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียน
โดยกล่าวว่ากระทรวงศึกษาธิการเป็นกระทรวงที่สร้างชาติ
เป็นกระทรวงที่สร้างอนาคตสร้างความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศ
กระทรวงศึกษาธิการจึงมีความสำคัญกับการเปิดประชาคมอาเซียนค่ะ